บนถนนดิฉันพามาที่ถนนเส้นนี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
ทางหลวงชนบทหมายเลขสาม๐
ตรงนี้จะใกล้กับชายแดนไทยพม่า

ไม่จำเป็นไม่ค่อยมีใครอยากจะขับรถผ่านในเส้นนี้

เขาบอกว่าขับกลางค่ำกลางคืนตีสองตีสามจะเจอวิญญาณผู้ชายสองคนเนี่ย

ใช่ คือขอขนมขอข้าว

เป็นเรื่องราวความเชื่อที่มีคนไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค

คือในโลกโซเชียลเนี่ยมีการโพสต์ภาพนี้ค่ะ
แล้วเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นความลี้ลับที่เกิดขึ้น

รถสิบล้อดำหลังมันยกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วไปพุ่งชนสะพานลอยคนข้ามถนนนะคะ

เพราะฉะนั้นคนในรถซึ่งมีผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ด
กับคนงานสัญชาติเมียนมาวัยห้าสิบนั่งมาด้วยกัน
เสียชีวิตคารถทั้งสองคนอันนี้เป็นที่มา
นะคะแล้วก็ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
สำหรับเหตุการณ์อุบัติเหตุที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับคนโพสต์นะคะ
คนนึงนะคะก็คือนายชาววัดค่ะ
เป็นอาสากู้ชีพมูลนิธิพิทักการอยู่ที่แม่สอด
ก็พาไปที่จุดเกิดเหตุค่ะแล้ววันนี้เขาไป
เขาไม่ได้ไปตัวเปล่านะคะเขาเอาอาหารคาวหวาน
แล้วก็น้ำดื่มไปเส้นไหว้จุดทูปบอกกล่าว
ดวงวิญญาณทั้งสองให้มารับของเส้นไหว้
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ด้วย
นายชาวัดอาสากู้ชีพคนนี้เขาเล่าว่า
เมื่อหลายวันก่อนตอนกลางคืนเขากับกู้ชีพบางคน
ขับรถกู้ชีพผ่านจุดเกิดเหตุตรงนี้
แล้วเห็น เห็นดวงวิญญาณยืนอยู่ข้างสาราตรงจุดเกิดเหตุ
แวบนึงหลังจากนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว
นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวของเขา
ครับ แล้วเขาบอกว่าก็ไม่ใช่แค่เขามีชาวบ้านในระแวกนี้
ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะ
เห็นเป็นลักษณะชายสองคนครับ
ยืนอยู่อีกคนนึงนี่จะใส่กางเกงวอร์มก็คือ
มีสะพายย่ามใส่เสื้อสีวันที่เขาเสียชีวิตนะครับ

จำได้จำได้ครับจำได้
คิดว่าใช่คิดว่าใช่แน่นอนยืนยืนก้มหน้านะครับยืนก้ม

ชาวเมียนมาก็มีมาเล่าประสบการณ์นี้ด้วยเหมือนกัน
เขาบอกหลายวันก่อนอันนี้คือนางซานซานเอ
เขาบอกวันก่อนเนี่ยลูกชายเขาสามขวบ

แล้วมีตัวสั่นแล้วตะโกนพูดว่าขอขนมกับข้าว
แล้วเสียงไม่ใช่เสียงของลูกชายเขา
เขาก็เลยเชื่อว่ามีวิญญาณมาขออาหารผ่านร่างของลูกชาย
เนี่ยค่ะเรื่องนี้มีการแชร์ไปในโลกโซเชียล

แล้วก็มันก็ตอบคำถามว่า
ถนนเส้นนี้ทำไมตอนดึกหรือกลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยมีคนไป
เพราะว่าเขาบอกบางคนก็มีประสบการณ์เจอแบบนี้

เขาบอกว่าบางคนก็เจอยืนอยู่ตรงสาราตรงนี้คุณ
ก็เป็นประสบการณ์ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
เพราะสะพานลอยอันนี้มันเคยโดนดำของรถยก
แล้วก็ถล่มลงมาทับคนเสียชีวิตค่ะ
นะฮะแม่คุณวราพรเอาเรื่องหลอนๆมาเล่าตอนเย็นแบบนี้นะฮะเอา